พาไปที่บ้านท่าไม้จังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้เขาแห่แหนกันไปแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้อง
เขาว่ากันว่ามาให้โชคเกือบทั้งหมู่บ้าน
ตะเคียนสองต้นนี้นี่แหละคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามาให้โชค
ชาวบ้านเขาเล่าว่าไปพบกับตะเคียนสองพี่น้องเนี่ย
ขณะที่กำลังขุดลอกแม่น้ำยมบริเวณข้างวัดท่าไม้
ตอนแรกขุดเจอตะเคียนก่อนหนึ่งต้นนะความยาวประมาณห้าสิบเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร
ขุดไปขุดมาเจออีกหนึ่งต้นอยู่ใกล้กันขนาดก็ไม่ต่างกันมากนะคะ
คาดว่าต้นตะเคียนสองต้นน่าจะมีอายุประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปี
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าต้นตะเคียนสองพี่น้องเออนะ
หลังจากขุดขึ้นมาได้ชาวบ้านก็เลยจุดทูปบอกกล่าวเพื่อเตรียมนำต้นตะเคียนเนี่ย
ไปยังวัดท่าไม้ในช่วงเย็นของวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าขณะที่จุดทูปอันเชิญต้นตะเคียนชาวบ้านเขาก็เห็น
เห็นอะไรไม่รู้เนี่ยโผล่ขึ้นมาโผล่โผล่ขึ้นมา
ก็เลยเห็นแล้วทำยังไงดีไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลดีกว่า
แน่นอนล่ะค่ะถึงวันประกาศผลเท่านั้นอึ้งกันทั้งหมู่บ้าน
เพราะว่าเพราะได้โชคกลับมาแบบไม่รู้ตัวงานนี้โอ้โห
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปซื้อสบายชุดไทย ไปไหน
โต๊ะเครื่องแป้งซื้อมาถวายต้นตะเคียนนี่แหละนะจ๊ะ
แต่อย่างไรก็ตาม การที่ชาวบ้านเนี่ยได้โชคได้ลาบครั้งนี้
จะมาจากต้นตะเคียนจริงหรือไม่จริงมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโชคมีลาบเหมือนกันแบบนี้
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ